ก็เดิมเขาจะประกาศในวันที่เก้า
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของกำหนดเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
นับตั้งแต่มีการประกาศใช้ กฎหมายเลือกตั้ง
แต่เมื่อบัดนี้เขาคิดว่าสามารถที่จะประกาศได้เร็วขึ้นนิดหน่อย
ก็ล่าสุดผมก็ได้ยินข่าวเหมือนที่คุณได้ยินนั่นแหละ
ว่ากกต.จะประกาศสสเขตก่อน ในวันที่เจ็ด
แล้วก็ประกาศ รายชื่อสส ที่เรียกกันว่าจากบัญชีรายชื่อในวันที่
ซึ่งมันก็อยู่ใน กำหนดเวลาของเขาส่วนที่ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่

แต่ก็ ต้องถือว่าการประกาศผล อย่างเป็นทางการนั้น
ก็ต้องยึดเอาวันที่ วันที่แปด เป็นหลัก
เพราะว่าการประกาศรายชื่อสสเขตในวันที่เจ็ด
มันยังไม่ทำให้ครบ ร้อยละเก้าสิบห้า
แต่พอถึงวันที่แปดนะมันก็ จะครบแล้วล่ะถ้าเขาประกาศได้
เพราะฉะนั้นที่ผมใช้คำอย่างนี้เพราะว่า
ประกาศวันไหนมันมีความหมาย
เมื่อเดิมเรานับว่านับจากเก้ามันก็ต้องเปลี่ยนมานับจากแปด
แต่ก็จะไม่ใช่นับจากเจ็ดนะเพราะเจ็ดมันยังไม่ใช่วันที่ประกาศผลได้ครบ
แล้วก็การทูลเกล้าถวายชื่อสวที่ต้องทำในสามวัน ก็ ก็เริ่มจากวันที่แปด
ครับ แล้วไทม์ไลน์หลังจากทูลเกล้าสวแล้วก็เปิดรัฐสภาแล้วครับ จะมีการจัดประชุมใหญ่ร่วมกันเพื่อเลือกนายกประมาณวันไหนครับอาจารย์ อ่าอันนี้ไม่รู้อยู่ที่ประธานสภาฮะ

ไม่มีไม่มี เพราะว่า ด่านแรกที่ต้องทำหลังจากมีรัฐพิธีเปิดสภา
ก็คือการประชุมสภา ของใคร ของสภานั้นเพื่อเลือกประธาน
แล้วก็อาจจะเลือกรองประธานด้วย ซึ่งผมเคยออกความเห็นว่าทางที่ดีก็ควรจะ ประชุมเช้าประชุมบ่าย
เพราะว่าสถานที่เขาก็ไม่พร้อมถ้าหากว่าไปแยกวันมันจะยุ่ง
ในการเช่าสถานที่ก็น่าจะประชุมสภาผู้แทนวันไหนก็แล้วแต่นะฮะ
แล้วก็เลือกประธานประชุมวุฒิในวันไหนก็แล้วแต่ซึ่งน่าจะควรจะเป็นวันเดียวกัน
แล้วก็เลือกประธาน แล้วก็ทูลเกล้าถวายขึ้นไป เพื่อจะได้โปรดเกล้าลงมาพร้อมกัน
เสร็จแล้วก็ต่อจากนั้นเมื่อโปรดเกล้าตั้งแล้วผมไม่รู้แล้วล่ะว่าโปรดเกล้าลงมาวันไหน
หลังจากนั้นประธาน สภาผู้แทนซึ่งเป็นประธานรัฐสภาก็จะเป็นผู้เรียกประชุมเพื่อ เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี แต่เห็นนายกบอกว่าไทม์ไลน์รัฐบาลใหม่ก็อยู่ในช่วงมิถุนาก็ต้องเป็น ตามนั้นเลย ท่าน ท่านท่านหมายความถึง
ท่านหมายความถึงการมีคณะรัฐมนตรีทั้งคณะ

เท่าที่วิเคราะห์กันก็คือว่า เมื่อ เสด็จเปิดสภาแล้วหลังจากนั้นก็เลือกประธาน
เลือกประธานแล้วโปรดเกล้าโปรดเกล้าแล้วประธานก็ ก็คงจะ
และควรจะ เรียกประชุมเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีโดยเร็ว
ต่อจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็จะต้องไปพิจารณา พรรคที่จะมาร่วมรัฐบาล
แล้วก็ตั้งรัฐมนตรี
ซึ่งก็คงจะล้ำเข้าไป มิถุนาแล้วล่ะตอนนั้น
และกว่าที่จะตั้งรัฐมนตรีเสร็จ
ก็จะต้องทูลเกล้าถวายขึ้นไปให้ทรงแต่งตั้ง
แต่งตั้งเสร็จก็ยังทำอะไรไม่ได้ก็จะต้องทูลเกล้า
ขอประธานนำคณะรัฐมนตรีใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ
พอปฏิญาณเสร็จครม.คสช.ก็จะสิ้นสุดลงในวันนั้น
แต่รัฐบาลใหม่ก็ยังทำอะไรได้ไม่มากนัก
เพราะว่ายังไม่ได้แถลงนโยบาย
ก็จะต้องแถลงนโยบายเสียภายใน สิบห้า วัน
ถ้านโยบายพร้อมก็จะได้แถลงเร็ว
ถ้านโยบายช้าไม่พร้อมก็แถลงช้า
ช้ายังไงมันก็เกินสิบห้าวันไม่ได้

ส่วนวันเนี่ยผมผมไม่รู้ให้ให้พูดก็คือเดากันน่ะนะ
เพราะว่าหลายเรื่องเป็นเรื่องที่ต้องไปกราบบังคมทูล
คุณจะมาเดาว่าเข้าเฝ้าวันนั้นอะไรต่างๆคงไม่ใช่
ก็จะทำยังไงก็ตามช่วยจัดการให้มันมีคุณสมบัติต้องครบถ้วน
และไม่มีลักษณะต้องห้าม เท่านั้น
ก็อย่างน้อยก่อนทูลเกล้าซึ่งผมยังไม่รู้ว่าจะทูลเกล้าเมื่อไหร่ อย่างนี้มีคอรมอคนไหนมาปรึกษาไม่ทราบ

ช่วยเคลียร์คุณสมบัติและลักษณะต้องห้าม

คอรมอชุดนี้มีคนสำคัญเยอะเพราะฉะนั้นคงจะมีมั้ง
ไม่ตอบผมไม่ใช่คนสำคัญ
ถ้าแบบนี้นี่คือหายจากครมไปเนี่ยสัดส่วนครมรัฐมนตรีที่เหลือ
ไม่เป็นไรคณะรัฐมนตรีก็บอกให้มีนายกรัฐมนตรีหนึ่งคน
ซึ่งไม่มีไม่ได้ และรัฐมนตรีอื่นอีกไม่เกิน สามสิบห้า คน